ตอนนี้บ่ายแล้วหลายคนหิวหิวไหมจ๊ะ

บอกเลยนะคะว่าใครดูข่าวนี้ท้องเนี่ยจะต้องร้องโจ๊กจากอย่างแน่นอน
เพราะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูจิ๋วตัวจิ๋วซุปตาตัวจิ๋ว
เขามาหม่ำโชว์กันค่ะคุณผู้ชม

เด็กตอนนี้เนี่ยเขาวัยกำลังกินกำลังโตกำลังนอนกำลังเล่นสนุกเพลิดเพลินนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องกินเนี่ยเรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชม

บ้านแรกน้องปาลินตูมุของดิฉันเองนะจ๊ะ
ลูกสาวของแม่เป้ยปานวาดสาวน้อยคนนี้นางแฮปปี้มาก
มีความสุขสุดนะคะที่เวลามีของกินอยู่ตรงหน้า
อย่างอันนี้ก็คือเพิ่งจะเลิกเรียนนะ
ก็มีความหิวคือหนูเรียนหนักแหละ
ขึ้นรถปุ๊บก็ขอจัดเลยไม่รีรอ
แล้วน้องก็เก่งมากนะจับช้อนตักกินเองแบบนี้

น้องปารินเขาก็ตอบมาเลยว่าต้องกินเองค่ะ
ส่วนอีกคลิปค่ะเป็นตอนที่น้องเนี่ยกินไข่ต้มอยู่
แล้วคุณแม่ถามว่าขอแย่งกินได้ไหมคะ
งานนี้ปารินจะยอมให้แม่กินหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ

ว่าไม่ได้ ว่าห้ามกินบอกไม่ได้

หลายคนอย่าไปบอกว่าน้องอ้วนนะแม่เป้ยบอกว่าให้บอกว่าน้องเป็นเด็กสมบูรณ์ ดี

สาวน้อยน้องเดมี่แป๋วแหววของคุณแม่ลิเดียนะคะ
เนี่ยความน่ารักแบ๊วของสาวน้อยคนนี้บอกเลยว่าไม่แพ้ใครจ
ไม่ว่าจะเวลาไหนหนูน้อยคนนี้ก็ทำให้แฟนมีรอยยิ้มอยู่เสมอ

หม่ำขนมหวานคุกกี้ช็อกโกแลต
โอ้โหเพลินลิ้นน่าดูเลยคุณผู้ชมดูสิ

อยากให้ลูกนี้มีขนตายาวปรากฏว่าคลอดออกมา
ลูกชายขนตายาวจ้างงไปหมดแล้ว เอออะปิดท้าย

น้องไทก้าลูกชายของคุณแม่นิวเคลียร์
ด้วยความว่าเนี่ยเขาชอบเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต่าง
เขาก็สวมชุดซุปเปอร์ฮีโร่ใช่ไหม
อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนเห็นไหม

นั่งหม่ำขนมปังช็อกโกแลตที่คุณแม่นิวป้อนให้
โอ้ยอเด็ดอร่อยสุด
ถึงมันจะเลอะเทอะแต่มันก็ฟินนะครับแม่
เรียกได้ว่าเห็นลีลาเด็กหม่ำแบบนี้แล้ว
เป็นไงท้องร้องจ๊อกโจ๊กจากกันบ้างไหมจ๊ะ
หิวขนมหวานขึ้นมาเลยอะ

ใช่สุดยอดนะคะคือถ้าใครมีลูกหลานเห็นลูกกินได้แบบนี้นะคะ
เนี่ย สุดยอดจริงนะ